ส่วนกรุงเทพอุณหภูมิร้อนแรงทีเดียวแต่ไม่ใช่อากาศนะคะ
การเมืองคือถ้าจำกันได้ช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
วันที่ แปด พฤศจิกายนเขามีการนัดชุมนุมใหญ่กัน
คือวันนั้นเนี่ยก็เกือบจะเกิดเหตุวุ่นวายนิดหน่อยเหมือนกันนะครับ
ที่ทางเจ้าหน้าที่เขาเอามาวางกั้นเอาไว้ใช่ไหม

ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยรองพบชนเขาออกมาแถลงข่าวไงว่า

รองพบชนบอกว่าเดี๋ยวตำรวจ กับขอสมกจะฟ้องประชาชน

ที่ที่ฉันบอกว่ามันร้อนแรงไม่ใช่เรื่องฟ้องนะ
เรื่องที่ขอสมกออกมาโต้ตำรวจบอกว่าผมไม่เห็นด้วย
ขอสมกจะไม่ฟ้องประชาชน
เพราะรถเมที่ว่านี้มันได้มาจากภาษีประชาชน
อ้าวยังไงล่ะทีนี้ ลองดูก่อนลองดูก่อน
สิ่งที่พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผบชนนะคะออกมาแถลง
หลังจากวันชุมนุมใหญ่ก็คือออกมาแถลงวันที่เก้าพฤศจิกายนวันจันทร์นะคะ
ก็บอกว่าเนี่ยสิ่งที่กลุ่มผู้ชุมนุมทำเนี่ยเข้าข่ายความผิดขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะ
ทั้งการรื้อการรื้อรั้วเหล็กแผงกั้นแบรีเออร์เคลื่อนย้ายรถเมย์ยกรถตู้ต่างๆนานาเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจกับขอสมกจะแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมเพิ่มเติมข้อหาทำให้เสียทรัพย์
พอได้ยินแบบนี้ปุ๊บนะคะวันนี้เลยห้องประชุมเขตการเดินรถที่หกอู่บรมราชชนนี
นายบุญมาปงมาประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ หรือสรขสมกพร้อมกับคณะ
จัดแถลงการฉบับที่สามทันทีหัวข้อคือ
คือ การปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของขอสมกค่ะ
ก็สืบเนื่องจากที่ตำรวจเนี่ยใช้รถโดยสารสาธารณะของขสมกเอาไปปิดกั้นมวลชนในพื้นที่ที่มีการรวมตัวแสดงออกทางการเมืองใช่ไหม
มันก็เลยทำให้รถของขอสมกรได้รับความเสียหาย
ต่อมารองพบชนก็บอกว่าผู้ชุมนุมนั่นแหละที่จะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายนี้
ขสมกขอยืนยันนะคะว่าไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับรองผบชนเพราะรถเมล์เป็นทรัพย์สินขององค์การที่ได้มาจากภาษีประชาชน
เราเองนะครับในฐานะสหภาพแรงงานนั้นนะครับจะเป็นกลางนะครับจะไม่เข้าข้างเข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
นะครับนั่นก็คือเราจะไม่อยู่กับฝ่ายรัฐบาล

เรา จะอยู่ตรงกลางเป็นผู้บริการพี่น้องประชาชนตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพที่เรายึดถือเสมอมา
อันนี้ไม่รู้ว่าจะต้องไปคุยกับตำรวจกันยังไง

เออลองไปคุยเจรจากันดูก่อนแล้วกันนะคะ
ส่วนนี้ค่ะคุณอุ๊หน้ารัฐสภาเมื่อเช้านี้เลยนะคะ
คุณอู้หารือไทยม่วงบุญศรีค่ะนำมวลชนส่วนหนึ่งกลุ่มไทยพักดี
บุกไปหน้ารัฐสภาไปอ่านแถลงการแล้วก็แสดงจุดยืน
ต่อต้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะถือป้ายชัดเจนนี่ไง
ต้านสิบข้อเสนอแล้วก็หยุดร่างรัฐธรรมนูลด้วย
เป็นการคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูลที่มีกลุ่มการเมืองเคลื่อนไหวและผลักดัน
ในสภาให้แก้ไขโดยเฉพาะในหมวดของสถาบันนะคะ
แล้วคุณนุ้งก็ประกาศจุดยืนด้วยเรียกร้องบอกว่า
ให้ยุติกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูลหกสิบซะ
เพราะมีข้อมูลปรากฏว่ามีกลุ่มทุนจากต่างประเทศหนุนหลัง
สนับสนุนให้ประเทศไทยแก้ไขรัฐธรรมนูล
ซึ่งถือว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติแล้วก็สถาบันค่ะ
คัดค้านเพราะเหตุผลว่า องค์กรที่ขับเคลื่อนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ได้รับทุนจากต่างชาติ
ซึ่งมันจะเข้าข่ายว่ามันเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ
มันเป็นการแทรกแซงจากต่างชาติหรือไม่
สามมันเป็นการขายชาติหรือไม่พวกคุณทำอะไรกันอยู่
ก็จริงๆก็เป็นสิ่งที่คุณอู๋เคยพูดแล้วในรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญ
ตอนนั้นที่มาเหมือนพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกับภัยดาวดินนะคะว่า
เรื่องเบื้องหลังการร่างรัฐธรรมนูลเนี่ย
ไอลงไอลอต่างเนี่ยมันมีบริษัทต่างชาติหนุนหลังให้เงินทุน
อะไรแบบนี้ก็เลยอยากที่จะมาแสดงจุดยืนในเรื่องนี้นะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องของการยกเลิกสวนะคะ
ทั้งที่อีกไม่นานสวชุดนี้ก็จะหมดวาระอยู่แล้วเนี่ย

ก็ไหนเขาก็จะหมดวาระแล้วก็ให้เขาทำงานไปจนจบสิ

เขาบอกว่า สอสอเป็นกุญแจสำคัญในการทำหน้าที่เลือกบุคคล
เข้าไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ
เพื่อจะเข้าไปทำหน้าที่ปราบทุจริต
เพราะฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูลเนี่ย
จึงเป็นไปเพื่อเกิดการทุจริต
อันนี้คือสิ่งที่คุณอุพูดนะคะ ถ้าเกิดการแก้ไขรัฐ

ว่าจะมีการพยายามแก้ไขเนื้อหาในเรื่องของหมวดสถาบันด้วย ซึ่งคุณอูย้ำชัดเจนตลอดมาว่าสถาบันเนี่ยคือศูนย์รวมจิตใจของ ค่ะ
คนไทยที่จะถูกล่วงละเมิดไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณอู๋อยากฝากไปถึงกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ที่เรียกร้องหวังจะปฏิรูปสถาบันว่า
ยกเลิกและยุติความคิดนี้เสียเถิดค่ะ
คุณอู๋เน้นย้ำเรื่องนี้มาก ที่สุด ใช่